ผลการให้คะแนนของมวยคู่แรกนะครับ อาจารย์ชัยยุทธขำนเรศให้ฝ่ายแดงครับ แหลมคม สี่สิบเก้า และอัมบัส สี่สิบเจ็ด กรรมการธนดลอยู่เบิกและกรรมการพัน
เอกจิรวัตรอินเอี่ยม ให้ฝ่ายแดงแหลมคม สี่สิบเก้า และอัมบัต สี่สิบแปด ครับ ใหญ่กว่า โอ้โห วันนี้ใหญ่กว่านะ แล้วก็ดักจังหวะดักเสียบได้สวยนะครับ

เกือบ นะ เกือบนะ เออ มี ลุ้นมี ลุ้นครับ

เอาชนะไปได้หลังจากห่างหายไปจากกรุงเทพนี่

ส่วนคู่ที่สองมวยบูปะทะมวยเข่าครับโอ้โห
สองคนนี้ฟอร์มสดเหลือเกินพี่ชัย

เดี๋ยววันนี้ดูครับว่าใครจะโดนดับซ่าบนเวที
ครับมวยคู่ที่สองของเราวันนี้ครับ

ชื่ออาทิตย์ไก่จะบกอายุ ยี่สิบ ปี
เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบเอ็ด ครั้งชนะ ห้าสิบสาม
แพ้ สิบห้า เสมอ สาม ครั้ง

ส่วนฝ่ายน้ำเงินไฟป่าสอนรงฤทธิ์
ชื่อนรงชัยมูลเวียงชัย

ชกมาแล้ว หนึ่งร้อย ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบ ครั้ง
แพ้ ยี่สิบห้า ครั้ง เสมอ ห้า ครั้ง

ลาฟฟี่สิงห์ป่าตองนักชกชาวฝรั่งเศส
ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ

ฟอร์มสดเหมือนกันทั้งคู่นะครับ
อินทราชัยหรือว่าดาวเด่นลูกเมืองเพชรเดิม
เปลี่ยนชื่อมาสามสี่ไฟล์แล้วยังไม่แพ้ใครเลย ครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่แชมป์มวยรอบนะ อ่าฮะ

ครับนี่ครับ โปรโมเตอร์มหาชนครับ

นั่งคุยกับโด่งผลเจริญครับ
มานะผลทำโชคครับ

มุมแดง สามสี่ ไฟต์ติดไม่แพ้ใครครับ
น้ำเงินนี่หกไฟล์ติดแล้วนะครับชนะมารวดเลยครับ

ขณะที่น้ำเงินนี่มีอาจารย์บุญมีแพ้วพลสงฆ์นะขึ้นมาถอดมงคลให้
ไม่เคยเจอกันมานะครับมวยคู่นี้ถือว่าถูกคู่เลยครับ
พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ครับ
น้ำเงินต่อให้สองปอนด์เดี๋ยวดูครับ
เกมยืดเยื้อไปจะเป็นผลหรือเปล่านะครับ

มวยใหญ่ๆนี่มันสนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจแบบนี้ท่านผู้ชมครับ

ช่อห้าพยักษ์มวยจากโคราชหรือว่าชื่อเดิมนะครับ

พกดีกรีแชมป์จากอ้อมน้อยมาด้วยวันนี้
ที่สำคัญที่สุดวันนี้เจ้าของร้านผงเจริญ

วันนี้ทีมงานเขามากันเยอะนี่
เสียชายเสียหลวงเสียเอียดและเสียสิทธิ์

มีเสียดิเสียคำว่าเสียทุกคนก็ชอบอยู่แล้ว

อยู่กับเสียโอ้สบาย สบายไป

แต่ว่าวันนี้ประกบคู่ออกมาปุ๊บ

หลายสำนักบอกว่ายังไงไอ้เจ้าไฟป่านี่ดี
แต่บอกว่าไฟป่าแถวภาคเหนือไม่ค่อยชอบหรอก
ภาคเหนือบอกว่าไฟป่าไฟป่าไม่ชอบหรอก

พยายามจะหาน้ำมาลดอยู่น้ำตอนนี้ก็แรงอีกต่างหาก

โดยที่ฝ่ายแดงในการผ่านมวยจะเป็นรองนะ
แต่ว่าวันนี้ได้น้ำหนักสองปอนด์

ใครเลย สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น

การทำมวยต่างๆโดยคุณพัฒน์

ไม่แพ้เลยสดขึ้นมาเลย

อินทราชัยชห้าพยักษ์

ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับนรงรวมจิต

ธนดลอยู่เบิร์ดแล้วก็ชัยยุทธขำนเรศ วันนี้เรา

สองแต่เราเอาแชมป์อ้อมน้อยมาต่อยให้ดูนะ

สาม นี่แต่ว่าแม่ฝ่ายแดงมันก็สดดีเหลือเกิน

เปลี่ยนชื่อมาเป็นอินทราชัยชห้าพยักษ์ก็
โอ้โหทีมงานนี่มากันเพียบครับ

นี่แหละตอนนี้เขารวมมวยเอกอยู่ที่ค่ายเยอะนะ

ยังอืดไปนิดนะเพชรลำสินนะ เจอกับ
หลวงสิทธิ์บุญมีนะครับคราวที่แล้ว
ผู้ห้ามบนเวทีนะครับจากเวทีมวยราชดำเนิน
รวมจิตไม่ผิดนะ รวมเอาแน่ๆนะรวมจิตนะรวมจิต
อย่าไปพูดเพลินรวมผิดรวมผิดเขาเสียหายนะไม่ใช่

บนเวทีมีการห้ามอย่างเดียวไม่มีการให้คะแนน นี่คือ อืม

ถ้าชูผิดนี่ก็หนักกว่ารวมผิดอีกนะ
ว่าจะมาขึ้นชื่อว่ากรรมการราชดำเนินแล้วเนี่ย

คุณศิลเดชสุวรรณครรวมไปถึงคุณไพรปัญญาลักษณ์
นี่คือมวยของไทยรัฐทีวีเนี่ย
กรรมการราชดำเนินโปรโมเตอร์จัดทรงชัยรัตนสุบรรณนี่นะ
ก็จากราชดำเนิน เออ

โอ้มวยของเรานะครับรองคู่เอกของเรามาไววันนี้

ฝ่ายแดงอินทราชัยนี่โอ้โหเราก็รู้อยู่แล้วพวกที่อยู่ดู
หมัดศอกนะ ไทยรัฐเนี่ยประจำเลย ไม่เคยแพ้ใครเลยครับ ครับ มาทีไรน็อกทุกที ว่ากัน
ไฟป่านี่เพิ่งมาครับ
มวยต่างศึกต่างสายนะคู่นี้พี่ชัยเออเป็นคู่เสน่ห์นะ

อ่าโอ้โหต้องติดตามนะครับช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหาง

น้ำเงินไฟป่าสอนอรงฤทธิ์นี่มาแน่นเลยนะครับพกดีกีแชมป์มวยรอบจากอ้อมน้อยมาด้วยนี่วางแข้งซ้าย
ไม่ให้อินทาชัยมวยสดๆนี่เดินเข้าหาประสบการณ์เนี่ยเกงสีน้ำเงินดีกว่านะพี่ปาก การผ่านมวยนะ
แต่ว่าช่วงนี้นี่ชอห้าพยัคฆ์นี่ ขวางไม่อยู่นะ นี่แข้งซ้ายแข้งขวาสาดตลอดนะครับ แรงอะ
ดาวเด่นเก่านะตอนนี้มาเปลี่ยนเป็นอินทราชัย โอ้โหมาดูเลยดูดูการออกอาวุธความแรงของทั้งคู่สิ
พลาดนิดพลาดหน่อยนี่ถึงนับถึงน็อกเลยนะ แน่นอน
แต่ละปึ๊ก เตะกันนี่สะเทือนเวทีเลยนะครับคุณผู้ชม
มวยใหญ่แบบนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เป็นของฝ่ายแดง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เป็นของไฟป่าน้ำเงิน
ก็ต้องต่อให้เขาหน่อยในฐานะรุ่นพี่ประสบการณ์ดีกว่า
แต่แดงนี่มันมวยได้ใจนะครับ ยิ่งมาถูกโฉลกด้วยนะศึกยอดมวยไทยรัฐนี่ชอบจริงๆเลย
อินทาชัย ได้มาอยู่ไทยรัฐได้มาใช้ชอห้าพยัคฆ์หลายๆเสียเห็นไหมโอ้โหแข้งซ้ายแต่ละแข้งนี่
แข้งซ้ายหน้านี่ไม่ใช่ง่ายนะเตะแข้งซ้ายหน้าเนี่ย
ต้องผ่านการฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดีเลยนะครับมวยที่ไม่ถนัดแล้วเตะตีนหน้าได้เนี่ยไม่ธรรมดา
นี่แหละครับนักมวยนักมวยเหล่านี้แหละครับคุณผู้ชม นี่โอ้โหขวาสะเทือนเลยนะครับแข้งนี้ของไฟป่า
สวาบเลยนะ ชิงเหลี่ยมก่อน
เพราะฉะนั้นการออกคู่มวยแต่ละคู่ของศึกยอดมวยไทยรัฐนี่ท่านผู้ชมทางบ้านสบายใจได้ครับไม่ต้องห่วง
คู่นี้กับคู่ที่แล้วนะครับแหลมคมกับบาสนี่น้ำหนักได้เลยนะครับ
เนี่ยการออกคู่มวยแต่ละคู่แต่ละคู่เนี่ยคุณทรงชัยจะออกมาเป็นชุดเลยนะ
เหมือนเป็นชุดดูเป็นชุดหนังอะไรอย่างนี้
โหเหลี่ยมนี่ทันกันด้วยแลกกันคนละสองสามทีนะครับ
ชุดเมื่อสักครู่นี่เจ้าเลยซ้ายนำมา
แต่ว่ามาถึงตรงนี้ผมว่าเฮฮาแล้วครับบรรดาพี่น้องแฟนมวยภายในเวทีมวยสตูดิโอ
ดูยากอะดิ มันดูยากอะดิพี่ป่า
แข้งซ้ายสาดแข้งซ้ายเตะเข้าเป้าทุกเม็ดทุกดอกครับ
ไฟป่าเขินเลยครับโดนตีนซ้ายเข้าไปเมื่อสักครู่นี่
บังแล้วมันมาเร็วเนี่ยมาอีกแล้ว
ตีนซ้ายมาแบบนี้ไฟป่าเหนื่อยเหมือนกันนะ
คุณผู้ชมสังเกตดูว่าแข้งซ้ายมันเตะแบบธรรมชาติ
อยู่ในทรงนี้ต้องบอกว่าฝ่ายน้ำเงินอาจจะเหนื่อยลำบากนะ

แต่นี่ยังเป็นเพียงแค่ปลายยกที่สองเท่านั้น

โอ้โหต่อยกันมันน่ารักเหลือเกิน

อาศัยประสบการณ์ชั่วโมงบินหมดยกที่สองเข้มข้นเลย ภาพช้าของรองคู่เอก
เราครับยกที่สองที่ผ่านมาฝ่ายไฟป่านี่หวดแข้งขวาโอ้โหแบบหนักๆแรงๆเลย อินทราชัยก็โต้แข้งซ้ายคืนครับ
ไฟป่าหวดแข้งซ้ายเข้าไปเดชาต่อย ไฟป่าต่อยหมัดแรก
เข้าวงในกระตุกตีเสียหลักล้มครับ

แข้งมาแข้งคืนหมัดมาหมัดคืน

ลักษณะเป็นมวยได้ใจจริง
ออกแบบไม่ได้กลัวคู่ต่อสู้โต้เลยนะครับ
ทางอินทาชัยชห้าพยักษ์วันนี้

แข้ง ศิลปะแม่ไม้มวยไทยใส่สู้กันแบบนี้

มันจะอืดแต่คู่นี้มันอืดที่ไหนล่ะพี่ ปา ไว ยังก็มวยเด็กอะ ชกน่ารัก ไว เลยไว มาก เออทันเกมกันตลอด
ชิงเหลี่ยมชิงจังหวะ ขวาทั้งคู่แล้วแข้งซ้ายนั่นเห็นไหมเตะไม่ไม่พลาดเป้าเลยนะ ออกตีนซ้ายวันนี้น่ารักเนียนตาจริง
สร้างความหนักใจให้กับกรรมการนะ
เนี่ยแข้งซ้ายหน้าเป็นเป็นอาวุธนำชัยหรือเปล่า
สร้างความลำบากใจให้น้ำเงินไฟป่าด้วยอดีตพี่ป่า
ถ้าชกทรงนี้น้ำเงินเหนื่อยเหมือนกันนะ
ต้องลุ้นวงในดูที่วงในแล้วตอนนี้
ไอ้เจ้าไฟป่า อ่าดูอินทรชัยพยายามโต้ตลอด
น่ารักครับเนียนตาทั้งคู่
ยกสามแล้วครึ่งทางแล้วขยับ
ตีนซ้ายมาอีกแล้วโอ้โหวันนี้
เท้าขวานี่ไว้ยืนอย่างเดียวเลยออกเบิ้ลตีนซ้ายเลยนะครับ

ออกทีเซียนเฮทีนึงโอ้ซ้ายมาอีกแล้ว

ว่าแข้งซ้ายเตะได้เข้าเตะได้ดีก็เตะตลอดเลย
พลิกเหลี่ยมตอนนี้ต้องเน้นในแล้วทั้งไฟป่า แต่นี่ไม่
ใช่ภาคเหนือนะ นี่มันกรุงเทพ นี่มาชกกันที่กรุงเทพครับศึกยอดมวยไทยรัฐอินทราชัย
กำลังได้ใจด้วยเดี๋ยวเดินดีดแข้งซ้ายอีกแล้ว
พยายามจะบังเหมือนกันนะครับไฟป่าแต่มันบังไม่ทันไง

เข้าทุกเม็ด เอาละครับ แล้วพอวางแข้งซ้ายมาไฟป่าโต้ยากไง

นิดนึง พยายามเน้นในแล้วตอนนี้ไฟป่า
ห้าสิบวินาที ขยับ ตั้งรับคอยรอเน้นหมัด
พยายามสวนคืนวงในฟันด้วยศอก
เอามาสู้กันคุณศอกผมศอก
สลับค้ำยันเจอแข้งเจอแข้ง
เจอหมัดวงใน มาถึงตรงนี้
วงในดูฝ่ายน้ำเงินดูจะมีภาษีนะ
ไฟป่านี่เห็นช่องแล้วพี่ปาก

บังตีนซ้ายปุ๊บเข้าในเลยเกาะในไว้ก่อน
ถ้าอยู่ข้างนอกตีนซ้ายมาดีตลอด

หลอกตัวเองไปนิดหนึ่งซ้ายมาอีกแล้ว
พอซ้ายนี่ไฟป่ามาต้องบังอย่างเดียวเลยนะครับ
ออกอาวุธไม่ได้เลยต้องบังตีนซ้ายก่อน
ในช่วงปลายใกล้จบใกล้หมดยกที่สาม
มีขวาสลับติดบังครับลูกนี้
นี่ครับซ้ายซ้ายเตะเบิ้ลเลย
มาเน้นวงในพลิกเหลี่ยมแทง วงใน
ยัดไส้ไปเรื่อยครับไฟป่า
หมดยกหมดยก
รองคู่เอกของเราเนี่ยครับผ่านมาแล้วสามยก
ฝ่ายแดงอินทราชัยนี่หวดแข้งซ้ายเข้าลำตัวเต็ม
ครับฝ่ายไฟป่านี่ยกแขนกันต่อยหมัดโอ้โห

ใช่อาวุธดีรุนแรงทุกเม็ดทุกดอก

ถือว่าถูกคู่เลยครับ คู่นี้มา ครับ

อินทราชัยนี่จะอาสาดับไฟป่านี่
ดับได้หรือไม่ได้ เอออันนี้น่าสนใจนะเอาเดี๋ยวดู

ประกบออกมานี่น่ารักมากเลยคู่นี้
จัดๆเหมือนกันในยกที่สองที่ทำได้นะครับ กางเกงสีน้ำเงินไฟป่านี่รู้แล้วอยู่ข้างนอกลำบากต้องประกบในตีอย่าง
เดียวเลยเพราะอยู่นอกนี่โดนตีนซ้ายขวางหน้าดันแทงด้วยนี่สับศอกอีก ที่สำคัญมาถึงตรงนี้นะมียา

ถนัดเลยตอนนี้กางเกงสีน้ำเงินต้องในอย่างเดียวครับ

ขยับแล้วดูหลวมไปนิดนึงครับ
อินทาชัยชห้าพยักษ์แดง

อินทราชัยเบียดแล้วสู้ในเลยนะครับ

เจอแข้งซ้ายหมัดขวาสวนด้วยศอก
เอาละครับอย่างนี้เกมสนุกแน่นอน
เดือดแล้วครับตอนนี้คุณผู้ชม

มีอัดฉีดห้าหมื่นด้วยนะครับแดง

ซ้ายตีตลอดเฮฮาครับบรรดาพี่น้องแฟนมวย

ซ้ายติดบังไปนิดนึงสาบชกกรรมการ

มันเป็นฝ่ายปุกเปิดเกมบ้างครับ
อ้าวอินทราชัยตีด้วยซ้าย

ต้องลุ้นกันสนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม

พลิกเหลี่ยมลงไม่ลงเอาวงใน
แขนซ้ายตีซ้ายตี

อินทาชัยนี่พอวงไปนิดนึงจับล็อกในตีซ้าย
แทงคืนไหมไฟป่านี่ไฟป่าใช้ศอกเข้ามาช่วยแล้ว
ถางป่าเลยไง นี่ไงเอาศอกเข้ามาช่วยดัน อ่า
ต้อง บอกว่าเป็น เกมที่ เยี่ยม ยอดมากครับ โดนศอกแม่ โดนศอกเข้าไปเมาไปนิด นึงครับอินทาชัย
ในช่วงปลายยกนี่นะไม่มันเร่งได้เต็มที่นะ ไอ้เจ้าอินทรชัย โอ้โห
ดูครับ ขวาตีหยุดไม่หยุดยุบไม่ยุบครับ
ไฟป่าหมดหรือเปล่า
ไฟป่านี่ก็เหนียวหนึบเลยนะครับในเอาแต่แรงขึ้นมาอีกแล้ว
ทำท่าจะหมดท่าจะหมดแรงขึ้นมาอีกแล้วครับอินดาชัย
ต้องบอกว่าเป็นเกมที่เยี่ยมยอดจริงๆครับ
ฉีดยาห้าหมื่นไม่รู้เอาพละกำลังมาจากไหนนะ

เจอกันได้อีกเลยนะเนี่ยต่อยแบบนี้น่ารักจริง สุดยอด หมดยกครับหมดยกครับหมดยก มันจริงๆ
ครับมวยรองคู่เอกของเราวันนี้นะครับ โอ้ โห อินทราชัยนี่ขยันอยู่ดิโคตรมันเลย พี่ เออ
เลยนะ เออ นวดหน้าด้วยฝ่า ถีบค้าง ครับ
วยคู่นี้ดูไม่ออกบอกไม่ถูกเลย อ่า

นาทีนี้ต้องบอกว่ายังห้าสิบห้าสิบอยู่ครับ

หมดสี่ยกนี่ลูกศรีหมดโต๊ะไปแล้ว

อันนี้มันต้องเอาคะแนนยกสามยกสี่มาชั่งน้ำหนักกันหน่อยแล้ว

ยกสุดท้ายเป็นยกของการตัดสินหาผู้ชนะจริง
นานๆจะเห็นมวยใหญ่ชกน่ารักแบบนี้นะพี่ป่านะ โอ้สุดยอดสุดยอด

โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณครับ
ความสนุกที่ตรงนี้ดูได้ทุกวันเสาร์นะครับ

เร่งในติดไปเรื่อยครับทางด้านอินทราชัย

การฟิตซ้อมต้องบอกว่าสุดยอดครับ
ไฟป่านี่พยายามจะตื้อในเหมือนกันนะ

ยังเดินไม่เลิกครับยังเดินไม่เลิก

โอ้แทงเข้าไปลูกนี้แหลมเฟี้ยวเลยท่านผู้ชมสอง

ชกหกยกได้เลยนะเนี่ยพี่ป่า
อินทราชัยนี่มันไม่มีหมดจริงนะ

มวยในสายงานวันทรงชัย

ทุกวันเสาร์บ่ายสองโมง
แม่หันไปมองพี่เลี้ยงอีก

ต้องติดตามผลงานครั้งต่อไปของทางด้าน

ปัญหาจะเอาใครมาต่อย ตอน นี้ เจอ ได้หมดเจอได้ หมด

ตอนนี้เจอได้หมดเลยวันนี้โอ้โห

วันนี้มาทั้งเสียเอียดเสียชายเสียหลวงเสียสิทธิ์

ก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น

เนี่ยการมาของชห้าพยัคฆ์

มันไม่ใช่ศึกนี้หรอกพี่ปะ ใช่ไหม อืม

ว่างเดี๋ยวก็ต้องขึ้นมาร้องสักเพลง
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดต้องขึ้นมาร้องสักเพลง

โดยเฉพาะที่มุมระคังหนึ่งนาทีในยกที่ห้าผ่านไป
โดนปล่อยให้กระตุกแทงสองทีแฟนมวยเงียบเลย อืม

ยาอะไรก็ไม่เท่ากับยาฉีด

เอาละครับเดี๋ยวเราติดตามชมมวยคู่เอกนะครับ

รวมจิตครับ รวมคะแนนและชูมือให้กับทางด้านฝ่ายแดงครับอินทรชัยชห้าพยัคฆ์เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบพลิกล็อกนะครับ

พักกันสักครู่ครับ